ไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่มีพ่อแม่ของเยาวชนอายุสิบสี่ปีที่เสียชีวิตออกมา
ร้องขอความเป็นธรรมให้มรื้อคดีลูกเขามา ดำเนินการใหม่
เพราะว่าเบื้องต้นบอกว่าเป็นเรื่องของอุบัติเหตุ
แต่พ่อแม่เชื่อว่าเป็นเรื่องของการฆาตกรรมครับ
เหตุการณ์นี้นะครับทางด้านของนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่าย
ลนลงทวงคืนความยุติธรรมในสังคมครับ
ก็พาพ่อแม่ของน้องผู้เสียชีวิต
ก็คือนายสุริยาศรีโซแล้วก็นางสาวเจียมสิริ
ซึ่งเป็นสองสามีภรรยาชาวร้อยเอ็ดเดินทางไปยื่นหนังสือ
ถึงพลตำรวจเอกศรีวรารังสิพรามนากุลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เพื่อขอให้ช่วยตรวจสอบข้อที่จริงในคดีที่ลูกชายเขาเสียชีวิต
คือเด็กชายกิจสดาศรีโซอายุสิบสี่ปีหรือว่าน้องโอม
เป็นบุตรชายถูกพบเป็นศพเสียชีวิตอยู่ที่
ริมถนนสายร้อยเอ็ดอาจสามารถที่อำเภอธวัฒน์บุรีจังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา

กุมภาพันธ์ สองพันห้ามร้อยหกสิบเอ็ด ปีก่อนนู่นนะครับมีการไปพบศพเด็กชายกฤษดาศรีโซ
อายุสิบสี่ปีเสียชีวิตริมถนนสายร้อยเอ็ดอาจสามารถที่ร้อย
หลังจากนั้นถัดมา๑เดือน
กุมภามีนาสิบหกมีนาคมสองพันห้า

เพื่อช่วยเรื่องของสอบสาเหตุที่มันเกิดขึ้น

หรือจากการถูกทำให้ตายหรือฆาตกรรม
หลังจากนั้นสิบสี่มิถุนายน

ว่าเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นลูกชายเขา

เอาไว้ ส่วนศพเนี่ยครอบครัวมีการ

กิจเสร็จสิ้นไปแล้วคือเผาไปแล้วนะได

ว่าเสียชีวิตจากการถูกทำร้ายด้วยของแข็ง
ไม่ใช่อุบัติเหตุตามที่ตำรวจสรุปให้ทางครอบครัวตั้งแต่แรก
ทีมข่าวก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับคุณปู่และคุณย่าของน้องโอม

ตั้งแต่วันแรกที่เกิดเหตุครอบครัวตั้งข้อสังเกตว่า
น้องเนี่ยไม่ได้เสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุแน่นอน
เนื่องจากว่าสภาพของศพเนี่ยมันเหมือนการถูกทำร้ายมากกว่า
เพราะว่าที่ใบหน้าของน้องท้ายถอย
ลักษณะท่าทางของศพมันเรียบร้อยเกินไป
ใบหน้ามันมีรอยทุบตีท้ายทอยก็มีรอยทุบตี
ถ้าเป็นการเกิดอุบัติเหตุมันต้องไม่ใช่แบบนั้น
เสื้อผ้าที่ใส่ในวันเกิดเหตุเป็นคนละชุดกัน
กับที่น้องเนี่ยหายออกไปพบรองเท้าไปตกอยู่กับที่บริเวณศพ
โดยมีพยานว่าเป็นของน้องซึ่งเป็นหนึ่งในผู้ต้องสงสัยด้วย
เพราะรองเท้าที่พบที่ศพนั้นไม่ใช่รองเท้าของน้องที่เสียชีวิต
แต่เป็นน้องของคนที่น่าจะเป็นคนเอาศพไปทิ้งเอาไว้
แล้วก็มีการไปคุยกันกับในนัทในนัทเนี่ยเป็นรุ่นพี่ของโอมที่เสียชีวิต
ซึ่งนัทเนี่ยบอกว่าเป็นคนเห็นเหตุการณ์นะนัทเนี่ยจะเป็นคนที่พูดไม่ค่อยชัดคือคนนี้คือนัท
ก็เลยให้ผู้ใหญ่บ้านคือในนิดไปช่วยแปลให้หน่อย
นะฮะในนัทยืนยันว่าโอมเนี่ยเสียชีวิตจากการถูกฆาตกรรม
เขาเล่าแบบนี้ว่าคืนของวันที่เกิดเหตุคือยี่สิบสี่กุมภาพันธ์เนี่ย
ถูกผู้ชายคนนึงแต่เขาไม่บอกชื่อนะฮะ
มีผู้ชายคนหนึ่งกับพวกบังคับให้โอมเสพยาเสพติด
แล้วก็เอาโอมเนี่ยไปตีด้วยค้อนที่บริเวณท้ายถอยจนน้องเนี่ยชักชักชักชัก
ชักแล้วก็มีผู้ชายอีกคนนึงมาบีบคอน้องจนตาย
โดยมีผู้ร่วมก่อเหตุทั้งหมดนั้นหกคนด้วยกัน
แล้วก็มีการช่วยกันเอาศพไปโยนทิ้งไว้เพื่ออำพลางคดี
แต่ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยพนักงานสอบสวนบอกว่า
เพราะลิ้นไก่สั้นก็เลยฟังไม่ขึ้น
ก็เลยตัดประเด็นที่นัทพูดทิ้งออกไป
รวมทั้งหลังจากการให้การกับตำรวจถูกภรร
ยาของผู้ชายที่บอกว่าเขาร่วมกันทำร้ายร่างกาย
โอมเนี่ย มาแบบข่มขู่ด้วยอะมาต่อว่าเขาอะอะไรแบบนี้
ผู้ใหญ่บ้านซึ่งเป็นคนแปลจากการพูดคุยกับในนัทนะครับ
คือในนัทเนี่ยไปเห็นแล้วก็เลยแอบดูเหตุการณ์ อืม
แต่พอไปบอกตำรวจตำรวจไม่เชื่อเพราะว่าพูดไม่ชัด
แล้วถูกเมียคนที่ก่อเหตุมาทำร้ายเขาอีกนะ

ทางด้านของทนายรณรงค์ก็จะพาครอบครัวไปพบกับตำรวจอีกทีหนึ่ง
ก็คือจะไปพบกับพลตำรวจตรีสมชายนุ่มโต
ผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อไปถามความคืบหน้าของคดี
แล้วก็ขอให้คุ้มครองพยานที่ถูกข่มขู่
เพราะว่ากลัวในนัดที่ออกมาให้ข้อมูลจะถูกทำร้ายร่างกายเพิ่มเติม